พูดถึงเรื่องพญานาคค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูรอยนี้
คนในพื้นที่เขาบอกว่ารอยพญานาคหรือเปล่า
เพราะรอยนี้เนี่ยเนี่ยค่ะขึ้นมาจากตั้งแต่สระน้ำนะคะครับ
แล้วก็เหมือนกับว่ามีรอยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
จนไปหยุดที่หัวบันไดซึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคพอดี
พระท่านชี้ให้ดูเพราะนี่คือสำนักสงฆ์
สรรป่าตึงเลขที่หนึ่งแปดหกหมู่แปดตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
พระท่านเลยชี้ให้ดูเลยคุณผู้ชมค่อยดูไปด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะแล้วเป็นเหมือนเลื้อยเป็นเกล็ดเป็นสีขาวอย่างนี้ค่ะ ครับ
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรอยอะไรกันนี่
รอยนี้นะคะกว้างประมาณสิบนิ้วยาวประมาณสี่เมตร
ก็ค่อยไล่มาจากสระน้ำขึ้นมาตรงบันไดมาเรื่อยนะคะ

พระนครถิตคุโนเจ้าสำนักสงฆ์เป็นคนที่เจอนะคะ
เดี๋ยวให้ท่านเล่าให้ฟังดีกว่าว่าลักษณะร่องรอยเป็นยังไง
ประมาณสักตีหนึ่งตีสองมามันเห่ามาเห่าดังทั้งเห่าเห่าหอนหอนเนาะ
จะนำเอาอาหารมาให้ป่าเศษข้าวเศษอย่างมาให้ป่า

แต่วันนี้มาปุ๊บเอาอาหารมาคือป่าบังเอิญก็ไปเจอหอย
ฮอยแปลกประหลาดหรือว่าฮอยปริศนานะปุ๊บ
เลยเอามาด้วยกันสองรูปเนาะรูปหนึ่งก็ตัวกันมากับฮันก็เลย
ห้องเน้นห้องเด็กวัดเนาะขยม
มาพอด้วยกันมาพอกันแล้วไผ่เป็นไผ่ทำอย่างไว้นี่มาพอกันก็ตะลึงกัน
แล้วก็คนคิงโลกกันว่าเออ บอกกล้าตัดสินใจว่าเป็นห้อยอาญา
เท้าความเนาะตั้งแต่แรกก็คือในนิมิตมีสองเท่าเนาะปู่ย่าขึ้นมาจากน้ำมาขอทำ
บันไดหนักแล้วก็ทำสัญลักษณ์ สองสองตัว แล้วเขามีปัจจัย
เปิ้นบอกว่า อ่าบ่มีปัจจัยว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเราบรรดานาคีนาคาลูกหลาน
ตามเต้าของข้าเนี่ยคนที่มีบุญจะมาร่วมท่านสร้างเอง
ก็ตามที่พระท่านบอกค่ะบ่อนี้มีประวัตินะคะ
คือปู่ย่ามาเข้าฝันว่าเป็นเรื่องราวที่มีที่มาในการสร้างบันไดพญานาค
พอสร้างบันไดพญานาคแล้วก็มาเจอรอยปริศนาแบบนี้อีก
คนที่อยู่ในพื้นที่หรือชาวบ้านบางคนเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคหรือเปล่านะคะ
คนก็เลยไปดูกันตั้งแต่เช้า แล้วก็ทยอย ไป ไม่ ขาดสายเลยค่ะ Nikah? Kesempatan reog.
บางคนก็บอกว่าหรือว่าก็เป็นงูงูตัวใหญ่หน่อย
บางคนก็บอกว่าหรือพญานาคแต่บางคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
รอยอะไรก็ไม่เป็นไรขอโชคขอลาบก็แล้วกัน
ครับ เขาก็ว่าเปิ่นขึ้นมา แต่เนี่ย ค่ะ เป็น เออ ขึ้นมาแต่เป็นนิมิตที่ดีละไอ้เนาะที่เปิ่นมา
ก็เปิ้นมาแสดงให้เฮาเฮาหันนี่แน่
เพราะเขาเคยบวงสรวงมาหลายเตียละ เนี่ย
เป็นสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่
เปิ้นว่าน่ะเป็นงูเป็นพญานาคอย่างนี้ พญานาคเนาะ เป็นพระเจ้าพญานาคแสดง กันเนาะ เป็น

เพิ่นจะมาเฮ้ยจะได้ ก็เจียบุญ เจียเนาะเด้อไฟก็ได้ก็เอานี้นี่ แปดศูนย์หนึ่งอ่าแน่กระถูกเลขกระต่างนี่เลยเจ้าเนอ อ่า
คนที่ไปดูก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
แต่คนก็นี่ค่ะไปจุดทูบไปบอกกล่าวขอโชคขอลาบกันเยอะ
ทีมข่าวก็ถ่ายภาพใกล้เชียว

ใช่เดี๋ยวคุณภาคภูมิดูอีกทีไหมล่ะ
มันจะมีบางอย่างอยู่ตรงกระถางทูบนี่แหละ
แต่ทูบอย่างนี้ก็เป็นลักษณะทูบตัวเลขอยู่แล้วก็มีใช่ไหม

ใช่ค่ะทีมข่าวได้ไปคุยกับ
นายวิทยากองศรีใจอายุหกสิบแปดค่ะ

เขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแหละ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยของงูใหญ่
แถวนั้นมีบ่อน้ำมีต้นไม้มีป่าย่า

อาจจะเป็นรอยของงูใหญ่
หรือคนที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคก็ไม่เป็นไร

เพราะตรงนั้นก็มีบันไดที่แบบเป็นบันไดสร้างขึ้นมาเป็นพญานาคด้วย
สำนักสงฆ์ตรงนี้เคยเป็นเส้นทางเดินทัพ

เป็นดินแดนที่มีตำนานมีเรื่องเล่า

พระท่านก็เลยทิ้งท้ายบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
เป็นรอยอะไรเนี่ยตอบไม่ได้จริง
แต่ถ้าเป็นรอยที่มนุษย์ไม่ได้ทำขึ้นมา
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงค่ะ